ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เป็นเด็กกิจกรรม
ตอนอยู่สมัยโรงเรียนเนี่ยเราก็มักจะชอบทำกิจกรรมในการร้องในการเต้น
แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้รับการคัดเลือกมาเต้นเนี่ย
มันจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยดิฉันเนี่ยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ถูกนำไปเต้นด้านหน้าแถวหน้าของเพื่อน
มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะต้องเป็นหน้าเป็นตาให้กับโรงเรียน
เป็นหน้าเป็นตาให้กับการแสดงชุดนี้ได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเต้นด้านหน้าแบบนี้ล่ะคะเป็นหน้าเป็นตาได้หรือเปล่าล่ะ
โอ้ยเต็มที่ไปไหมลูกเอ้ย

ใช่เป็นห่วงค่ะน้องผูกผ้าดีไหมคะ
เด้งเด้งเด้งเด้งเด้งปึ๊ดลงมาทำยังไงล่ะเนี่ย
ผ้าเกือบหลุดแล้วลูกเอ้ยแต่ผ้าไม่น่าห่วงเท่าบ้านเอวนะคะ

แต่เด็กอยู่ไงยังแข็งแรงอยู่มันก็ต้องเป็นธรรมดาแหละก็ได้อยู่แถ
ทั้งทีมันก็ต้องทำออกมาให้มันดี
จะได้เป็นหน้าเป็นตาใครเขามองมา

แหมกำลังเต้นอยู่ดีเป็นหน้าเป็นตาอยู่ดี
ใครเขามองมาเขาจะได้ประทับใจ

คือถ้าบางทีเราได้ทำในสิ่งที่เรารักที่เราชอบ

มันก็เป็นสิ่งดีก็อยากจะสนับสนุนกันไปนะคะ
ไม่ต้องอายเต็มที่ไปเลยจ้า

คือถ้านำเต้นแบบนี้ก็ต้องมัดให้ดีดูแลตัวเองกันด้วย